เป็นเหตุการณ์พี่ชายฆ่าน้องชายตายคาขนำในสวนยางพาราที่สุราธานี
แต่เป็นพี่น้องแบบต่างแม่นะคะ
สาเหตุมันเป็นเรื่องของการขัดแย้งปมที่ดินแล้วเขาบอกว่าทะเลาะกันมานาน

ตำรวจสพกาญจนดิตได้รับแจ้งค่ะว่ามีเหตุคนยิงกันตายอยู่ในสวนยางพารา

ทีนี้ค่ะคนที่ถูกยิงเนี่ยค่ะ
นายธีรชัยใจงามอายุห้าสิบเอ็ดปี
กระสุนเข้าคางทะลุไทยทอยนอนจมกองเลือด
แต่ตอนไปเจอนายธิรชัยยังพอมีชีพจรอยู่นะคะ
กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธารีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือพี่ชายค่ะ
ชื่อว่านายประภัยใจงามหรือในภัยอายุเจ็ดสิบปี

เหมือนกับว่าทั้งคู่มีที่ดินใกล้กัน
ทะเลาะกันเพราะลุกล้ำที่ดินกันและกันอะไรประมาณนี้
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าในภัยชอบมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านเป็นประจำ
ชอบหาเรื่องผู้ตายบ่อยมาก
ล่าสุดทะเลาะกันเพราะผู้ตายไปขุดร่องน้ำ
ทำให้น้ำเข้าไปท่วมที่ดินของในภัย
โอ้โหในภัยถือจอบถือพระไปที่ขนำของน้องเลยอะ
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
ญาติก็วิ่งไปดูปรากฏว่าตัวน้องก็คือนายธีรชัยโดนยิง
ญาติก็รีบโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
แล้วในภัยผู้ก่อเหตุทำยังไงรู้ไหมคะ
เดินออกมาหน้าตาเฉยพูดกับคนแถวนั้นว่าก็ช่วยไม่ได้
ก็มาขุดร่องน้ำทำให้น้ำท่วมที่เขาเองนี่ค่ะ

แล้วยังมาพูดกับแม่ผมว่าอะไรนะช่วยไม่ได้
แล้วแม่ผมก็บอกว่าพี่น้องกันแล้วทำไมไม่พูดกันดี

ด้านภรรยาของในภัยค่ะ
นางเทียมรัฐอายุหกสิบหกเธอก็บอกว่าเธอแยกกันอยู่กับในภัยมานานแล้ว
พ่อแม่เสียชีวิตก็แบ่งที่ดินเอาไว้ให้ตัวในภัยและผู้ตาย
ซึ่งเป็นน้องชายต่างแม่ในภัยได้ที่ดินติดถนน
ผู้ตายได้ที่ดินด้านหลังซึ่งพื้นที่มากกว่า
แต่กลายเป็นในภัยไม่พอใจทะเลาะกับน้องชายตลอดเลย
ผู้ตายเป็นคนดีค่ะขยันทำมาหากินไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร
ทั้งคู่ก็เดินทางมาที่ขนำที่จุดเกิดเหตุทุกวัน
เอายางไปขายตอนเย็นก็กลับบ้านที่อ่าวลึกกระบี่
ในภัยอยู่กับลูกสาวและลูกเขยนะคะไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุนะคะ
หลังก่อเหตุในภัยกลับบ้านแล้วไปบอกลูกเขยว่าพาไปมอบตัวหน่อย
เรื่องคดีความญาติบอกว่าไม่ประกันตัวนะคะ
ดำเนินคดีไปเลยตามขั้นตอนของกฎหมาย
ญาติก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปเมื่อเช้าค่ะ
ครับ ตำรวจแจ้งข้อหา
ในภัยคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ
เพราะว่าตอนแรกนึกว่าแค่บาดเจ็บใช่ไหมคะสุดท้ายเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
และเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะค่ะ